คุณผู้ชมครับตอนนี้ที่สวนนคราพิรมนั้น

นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ
เดินทางไปรอชมการแสดงแสงสีตรการตา

นับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพัน

คุณทัศนัยโค้ทองและคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ

คุณผู้ชมครับอีกประมาณสามชั่วโมงเท่านั้น
นะครับเราจะเริ่มนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่กันแล้วครับ

การแสดงไฮไลท์สำคัญของค่ำคืนนี้
ที่จะมีการฉายภาพขึ้นไปยังบนองค์พระปรางวัดอรุณ

การแสดงมหากาพย์นิทานแผ่นดินค่ะ
เป็นการบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวตำนาน
ของดินแดนสุวรรณภูมิตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน

ก็เชื่อว่าคงจะสร้างความประทับใจ
แต่วันนี้วันจริงก็มีความพิเศษอีกมากมายรออยู่

ภาพการแสดงแสงสีเสียงที่งดงาม
ที่ได้มีการออกอากาศไปผ่านทางสื่อช่องทางต่าง
ทำให้ค่ำคืนนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
มาจับจองพื้นที่รอชื่นชมการแสดงไลติ้ง
And Light Mapping เต็มพื้นที่สวนนาคาราภิรมย์นะครับ

เตรียมเก้าอี้เอาไว้ให้ประมาณสี่ร้อยที่นั่ง
บางคนนะครับมารอคิวตั้งแต่ช่วงเย็นครับ
หวังจะได้จุดที่เห็นการแสดงที่ชัดเจนและสวยงามที่สุดครับ
การแสดงแสงสีในชื่อชุดมหากราบนิทานแผ่นดินนี้

ตามปรัมปราคติไทยโบราณ
ต่อเนื่องถึงการสร้างชาติภัณฑ์ในดินแดนสุวรรณภูมิ
และการสร้างชาติไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
รวมความยาวในการแสดงกว่า สี่สิบห้า นาทีนะคะ
ซึ่งทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ชมการแสดงแสงสีที่ตระกาลตา
ที่ฉายลงบนพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารซึ่ง

คนไทยจำนวนมากในงานค่ำคืนนี้ครับ และหลังจากจบการแสดงภายในพื้นที่งานจะมีการถ่ายทอดบรรยากาศการสวดมนต์ข้ามปี ที่จัดขึ้นภายในวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร ผ่านจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่มีการติดตั้งทั่วงานนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมกันสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าแบบวิถีไทย ค่ะ
และใกล้เที่ยงคืนก็จะเข้าสู่พิธีการสำคัญนะครับ
ที่ทุกคนจะได้ร่วมกันเปิดประวัติศาสตร์
นับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่แบบวิถีไทย
ซึ่งจะมีการจุดพลุรวมกันถึง ห้าพันห้าร้อย นัด ความยาว ห้า นาทีทีเดียวครับ
ใช่ค่ะซึ่งก่อนจะถึงเวลาที่สำคัญนี้นะคะ

ถึงร้านนี้เลยครับ ร้านผัดไทยใส่เข่งย่าริดรอสอสองร้อยเจ็ด ต้องบอกว่ากลิ่นหอมของผัดไทยเส้นจันทร์และกุ้ง
สดโชยไปไกล ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวแวะมาต่อแถวชิมกันแบบไม่ขาดสายครับ นอกจากนี้ยังมีขนมหารับ
ข้าวเม่า จากจังหวัด สุรินทร์หรือจะ เป็น ขนมเบื้องยวนที่ ทำกัน แบบชิ้นต่อชิ้น กันเลยครับ กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะงาน ของเราในค่ำคืนนี้ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งงานสำคัญนะคะ เพราะว่าในบ้านเรา
ก็มีการจัดเคาน์ดาวน์ หลายแห่งด้วยกัน แต่ ว่า จุดตรง นี้ ถือว่าจะ เป็นอีกหนึ่ง แลนด์มาร์ค สำคัญดิฉันเองก็ได้ไปเดินตลาด วิถีไทยมาแล้ว ก็ได้สายไหมน่ารักน่ารักนี้ มาด้วย นะคะ
และนอกจากร้านนี้ที่ต่อแถวยาวแล้วก็ยังมีอีกหลายร้านที่เปิดรอทุกท่านอยู่ด้วยค่ะ ใช่ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับว่าค่ำ
คือกองกำกับการควบคุมฝูงชนหญิงหรือกองร้อยน้ำหวาน
ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวในงานนี้
กองร้อยควบคุมฝูงชนหญิงก็จะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ นายค่ะ
ถ้าหลักก็จะมีเรื่องการตรวจค้น
พวกอาวุธต้องห้ามสิ่งของมีคม
แล้วก็พวกที่กรอบอากายไฟอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยทั่วไป
รอบบริเวณงานยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
จากหน่วยงานอื่นๆ ซึ่งหน้าที่หลักคือการรักษาความปลอดภัย
และให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงาน
จะใช้กำลังทั้งหมดประมาณห้าร้อยกว่ากว่านายครับ
เรามีทั้งจุดคัดกรองก่อนที่จะเข้ามาในพื้นที่
แล้วก็เกรดเวย์นะครับตรวจอาวุธตรวจ เกี่ยวกับวัตถุระเบิดนะครับ
ในทางเข้าทุกด้านนะครับ แล้วก็จะมีการวางตำรวจ
ทั้งตำรวจที่ในพื้นราบแล้วก็ในแนวสูงข่มนะครับ
หากเกิดปัญหาเช่นของหายหรือเกิดพลัดหลงกัน
ก็สามารถขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ตามจุดต่างๆได้
โดยเจ้าหน้าที่จะช่วยพาไปยังกองอำนวยการร่วม
ที่อยู่บริเวณด้านขวามือของทางเข้าสวนนคราพิรม
ซึ่งเป็นจุดหลักในการให้ความช่วยเหลือค่ะ
จุดนี้นะคะก็คือกองอำนวยการร่วมค่ะ
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะนั่งประจำจุดอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โดยจุดสังเกตก็คือเต็นท์สีขาวขนาดใหญ่ค่ะ
ซึ่งจะมีป้ายระบุไว้ว่าเป็นกองอำนวยการร่วมค่ะ
โดยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารในเครื่องแบบนะคะ
คอยประจำอยู่ที่จุดตลอดเวลาค่ะ
นอกจากนี้ที่บริเวณเต็นท์ของกองอำนวยการร่วม
ยังมีฝ่ายปฐมพยาบาลที่คอยให้ความช่วยเหลือการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ในกรณีที่เกิดการบาดเจ็บขึ้น
แต่เพื่อความไม่ประมาทนักท่องเที่ยวทุกคนควรระมัดระวังตัวเองก่อน
ถือกระเป๋าไว้ด้านหน้าไม่วางทิ้งสิ่งของมีค่า
และไม่ปล่อยเด็กเล็กให้คลาดสายตา
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
พิธีการบนเวทีใหญ่กลางน้ำที่อยู่ท่าน้ำวัดอรุณนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ โดยมีการบรรยายทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาจีน ให้ทุกคนได้ร่วมชมกันพร้อมๆกันในค่ำคืนนี้อย่างสวยงามครับ ใช่ค่ะสำหรับท่านใดที่สน
ใจจะมา ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Thailand Countdown สองพันสิบหก ที่สวน
นาคราภิรมย์ยังสามารถเดินทางมาได้อย่างต่อเนื่อง แต่ต้องย้ำนะคะว่าท่าเรือข้ามฟากวัดอรุณและท่าเตียนนั้นจะปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงนี้นะคะจนไปถึงเจ็ดโมง

เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งกับการเคาน์ดาวน์นับถอยหลังเข้าสู่ศั